ไปดูเรื่องของจงอางยักษ์กันบ้าง
พูดเลยว่างานนี้อาจจะต้องไล่แล้วแหละนะคะ
ไม่มีใครอยากจะอยู่กับจงอางแน่นอนนะคะ
แต่สำคัญคือคนที่จับจงอางเห็นไหมน่ะ
จับมือเปล่าอุ้ยยังไงไปดูค่ะ
ก่อนเล่าข่าวนะ คุณสุภัสราคุณขำอะไร ค่ะ
เมื่อกี้คุณหัวเราะแบบหัวเราะมันมากเลย
ดิฉันจินตนาการว่าถ้าดิฉันอยู่แถวนั้นน่ะฉันจะดิฉันจะอยู่ถ่ายได้ไหมคะคลิปเนี่ย ไม่อยู่แล้ว ก็น่ากลัว อารมณ์เหมือนยังไง

ตัวนี้ด้วยมือเปล่าแบบไม่หวาดกลัวแถมยังเดินโชว์
เดินโชว์ความยาวความใหญ่ของจงอางตัวนี้ พูดถึงความยาวของมัน สามเมตรค่ะ โอ้ ความยาวของจงอางนะ

กว่าด้วย เออตัวใหญ่แล้วลำตัวมันเห็นไหมคะ กว่าด้วยเกือบเกือบสี่
อวบอ้วนเลยทีเดียวนะคะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
มันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะบุคคลจริงพี่เขาอาจจะเคยจับงูอะไรมาก่อนเนี่ยนะคะ
แต่ไม่แนะนำให้ใครก็ได้มาทำแบบนี้อันตรายถึงชีวิตนะคะ
สุดท้ายเจ้าของคลิปบอกด้วยว่าพอจับได้อย่างนี้เดินโชว์ไปแล้ว
เต็มที่แล้วก็ไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไปให้อยู่ห่างไกลจากชุมชนหน่อย
อย่าได้แวะเวียนเข้ามาบ้านคนอีก
ใครอยากจะไปดูเต็มอีกนะคะเข้าไปได้ในติ๊กต๊อกของคุณนูรีนะห้าห้าห้าด้วยค่ะ
ว่าไม่ได้นะเวลาชาวบ้านเขาเจองูใหญ่เขาเชื่อเป็นงูเจ้าทงเจ้าที่
บางที่ถูอะไรรู้ไหม แป้งมาโรยแล้วถูที่ตัวด้วยซ้ำ ก็ทำอย่างนั้นจริงๆ
แต่ว่าอันนี้อย่าไปถูนะคะเขามีพิษนะคะงูจงอางน่ากลัวใช่